วันนี้ค่ะต้องมารำบวงสวงขอฝนกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนเนี่ยพอตกลงมา
เราก็กลัวนะคะไม่ค่อยจะคือประสาทเสียค่ะ

พอเยอะเกินไปเอาน้ำท่วมขอให้มันตก
ต้องตามฤดูกาลและมีความพอดี
อย่าลืมนะคะวันนี้เป็นวันพฤชมงคลด้วยค่ะ
เช้ามาเนี่ยนอกจากดูสุภาษาราแล้ว
เปิดทีวียาวไปเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันพืชมงคลค่ะ
จะต้องมาลุ้นการเสี่ยงทายของพระโค
ว่าปีนี้เกษตรกรรมในประเทศไทยรวมถึงน้ำเนี่ย
จะมีมากน้อยแค่ไหนด้วย
แต่ก่อนที่จะไปรอพระโคเสียงทายดูเรื่องของวันนี้เนี่ย
ฝนวันนี้ค่ะจะเห็นว่าวันนี้
ฝนไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
ช่วงเช้าวันนี้ตีห้าสี่สิบหกนาทีค่ะ
ภาคใต้ไม่ตรวจพบกลุ่มฝนนะคะ
แต่ภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่า
กลุ่มฝนไปกองอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างแฮะ
เห็นไหมคะนู่นภาคอีสานตอนล่างแถวบ้านคอยนั่นแหละค่ะ
อุบลค่ะศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็ลากยาวลงมา

ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ตอนนี้
อย่างแรกเลยคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมมรสุมที่มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว
และนู่นค่ะตัว แอล นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำ
อยู่ทางตอนบนของเวียดนาม
พอเขาหมุนหมุนตัวเนี่ยเขาก็ดึงสิคะ
ดึงลมจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออก
ไปเข้าหาตัวเขาอะค่ะเหนียวนำฝนไปหาตัวเขา
พอเขาพาดผ่านฝนมันก็ผ่านไปกับลมด้วยค่ะ
ก็เลยไปกองกันอยู่ที่ภาคอีสานฝนช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของช่วงเวลาที่จะทำให้เกิดฝน
เช้าเช้าแบบเนี้ย ฟ้าโปร่งโล่งสบายอยู่นะคะ
ใครที่จะทำกิจกรรมอะไรอย่างเช่นเกษตรกรเนี่ย
ไถดินเปิดหน้าดินไว้เลยเพราะว่าจะต้องรอ
ช่วงเยอะงามยามดีหวานเมล็ดพันธุ

เพราะตอนบ่ายฝนมาหลายพื้นที่แล้วค่ะ
ภาคใต้เยอะหน่อยนะวันนี้และหลังจากนั้น
ทางตอนบนของประเทศก็มาเช่นเดียวกัน
ส่วนพอถึงใกล้หกโมงเย็น
ภาคอีสานจะหนักขึ้นภาคกลางก็จะมี
กรุงเทพมหานครก็เหมือนจะมาค่ะ
ฝนมาช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะทะเลฝั่งอันดามันคลื่นยังสูงเหมือนเมื่อวานเลย
พื้นที่ใกล้พื้นที่เดิมเลยค่ะ
ระนองพังงาภูเก็ตและแถมจะลงไปจนถึงตรังแล้วก็สตูลเลยนะ
ช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
ส่วนสภาพอากาศนะเรื่องของฝนมันจะยาวไป
มันจะคงยาวไปอีกค่ะจนถึงสัปดาห์หน้านู้นแหละ
โดยเฉพาะวันอาทิตย์ฝนจะเยอะขึ้น

ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ย นอนไม่ค่อยหลับหรอกช่วงนี้
เพราะเสียงมันดังเสียงอะไร
อึงอ่าง อึงอ่าง
อยู่ไม่ได้ค่ะยืดอกพกถุงกันออกไปเลย
ไปจับอึ่งค่ะเพราะว่าผู้ช่วงฝนตกใหม่ใหม่
อึ่งอ่างเขาจะกระโดดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กตามทุ่งนา
ชาวบ้านบอกต้องออกไปเก็บเนี่ยมีทั้งอึ่งไข่อึ่งโกก
อวบอวบอ้วนอ้วน โอ้ยคือน้ำลาย
เอาไปต้มใส่ใบมะขามอ่อนค่ะคุณผู้ชม
แค่ขึดกระแสบแหละโอ้ยเอามาฝากบังเด้อถ้าใครต้มได้น่ะ
เอาทีนี้ ไปดูที่จังหวัดกระบี่ ตามสี่แยกต่างๆ
โดยเฉพาะที่เนี่ยสี่แยกสี่แยกไฟแดงควนสตอ
พ่อค้าบอกว่าช่วงนี้มันขายได้น้อยและแถมฝนตกลงมา
กลัวอะไรไม่ได้แล้วและจะต้องแอคทีฟทำการตลาดมากกว่าเดิม
ใส่หน้ากากลิงไปเลยค่ะขายของกันไปเลยและแถมความ
สนุกสนานไปให้ด้วยก็คือการเต้นมือซ้ายถือถั่วต้ม
มือขวาถือนมเปรี้ยวแล้วก็มือขวาเอานิ้วก้อยอีกนิดนึง
เกี่ยวขนมนมเนยเต็มสองฝ่ามือค่ะเตรียมขายของให้กับคนที่ขับรถ
ผ่านไปผ่านมาคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเขาบอกอุ้ย
อารมณ์ดีฝนตกก็ไม่เป็นไรเห็นพ่อค้าเต้นก็เลยกวักมือเรียก
มามามาสักถุงสองถุงค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ช่วงนี้ฝนตกลงมาจะต้องเก็บร้านเร็ว
หรือว่ารายได้อาจจะลดลงนะคะ